ไปยะลากับสงขาเพราะว่าช่วงนี้ยังคงมีเทศกาลกินเจกันอยู่
ตามสารเจ้าก็มีขบวนคงขบวนแห่กันไปนะ

ที่แรกพาลงไปสงขรากันหน่อยคุณผู้ชม
ภาพที่เห็นนี่คือเป็นขบวนแห่เทพเจ้าเก้าอ่องนะครับ
ก็โอ้โหหรูหราอลังการแบบนี้
ทองเหลืองอร่ามแบบนี้คือต้องบอกว่าเป็น

เขามีการอัญเชิญเซียนแล้วก็เทพเจ้าทั้งเก้าองค์ลงมาโปรด
โปรดชาวพุทธในช่วงของเทศกาลกินเจนะฮะ

ซึ่งปีนี้ก็มีผู้ร่วมขบวนกว่าห้ามร้อยคน
ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ขบวนก็เริ่มจากเทวสถานพระพิคเนธครับ
โดยมีขบวนเชิดสิงโตขบวนม้าทรงขบวนเทพเจ้า

ที่ออกแบบแล้วก็จำลองมาจากสวงสวรรค์

คือออกแบบแบบจำลองมาจากเทพเจ้าบนสวงสวรรค
นี่ไงนี่ไง เราเคยเห็นในภาพยนตร์จีนนะ

คือแบบสวงสวรรค์เอาลงมาเลย
สีทองเหลืองอร่ามสวยงาม
โดยขบวนแห่ก็จะผ่านไปยังใจกลางเมือง

ก็แห่กันไปสักประมาณสองกิโลนะฮะ

ไปที่หอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตง
ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนแห่
มาดูเหล่าม้าทรงกว่ายี่สิบคนที่มาร่วมขบวนแห่
รวมไปถึงผู้หามเกี้ยวเทพเจ้าต่าง
เขาก็จะมีการเดินลุยกระเบื้องนะครับ

ดูสิจุดไฟจุดไฟ

ก็จะมีความแบบแข็งแรงมีความทน
ทานกับเรื่องของความร้อนต่างนะครับ

เริ่มแรกเนี่ยม้าทรงจะเป็นคนเดินเหยียบลุยกระเบื้องก่อน
แล้วคนที่ก็จะมีลากไปกับกระเบื้อง
เหล่าม้าทรงแล้วก็ลูกศิษย์จะหามเกี้ยวเทพ
เจ้าร่วมกันเดินลุยไฟก็เป็นการเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นการชำระล้างสิบอัปมงคลแล้วก็มันจะนำไปสู่การเพิ่มความเป็น
สิริมงคลนะครับอันนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจของทางใต้เขา
เอามาฝากนะครับ พอเสร็จพิธีแล้วเท้าเขาจะเป็นแผลหรือว่าบวมอย่างนี้ไหมหรือเปล่า
ไม่รู้เนอะ นะ แต่ว่ามันเป็นประเพณีแล้วมันเป็นแบบนี้มีอย่างนี้แบบนี้ทุกปี